ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยความคืบหน้าของคดีสถานบันเทิงเมาเท่นบีคุณผู้ชมคะ
วันนี้ศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับนะคะ
บุคคลที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงแห่งนี้เพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ
แล้วก็การออกหมายจับนี่ก็มาจากเจ้าหน้าที่พบข้อมูลค่ะ
ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของที่แท้จริง
แล้วก็ใช้ชื่อของเสียบีในการดำเนินกิจการ

ก็คือนายสมยศปั้นประสงค์อายุห้าสิบห้าปี
เป็นพ่อของนายพงศิริหรือเสียบีนะคะ
สารจังหวัดพัทยาอนุมัติสองข้อหาค่ะ
คือหนึ่งกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือบาดเจ็บสาหัส
และร่วมกันตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ประเด็นก็คือว่ามันมาจากการที่เขาสืบทราบความเชื่อมโยงค่ะ
ว่านายสมยศเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงแห่งนี้
โดยเอาชื่อลูกชายมาใช้ในการดำเนินกิจการคุณผู้ชม
นายสมยศเนี่ยคือก่อนหน้านี้ก็เคยมีชื่อปรากฏในข่าวนะคะ
ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจของลูกชาย
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาออกหมายจับเสียบีเป็นรายแรกก่อนค่ะ
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็ต้องแจ้งว่าเพิ่มจาก สิบแปด รายตอนนี้เป็น สิบเก้า รายแล้วนะคะ
ล่าสุดคือน้องไอซ์หรือนางสาวอธิตยา
ซึ่งเป็นแฟนสาวของนายชัดชัยหรือนายอิ่ม
นักร้องนำวงดนตรีที่เสียชีวิตในคืนเกิดเหตุค่ะ
ก็เป็นผู้เสียชีวิตรายล่าสุดค่ะ
น้องไอซ์เนี่ยต้องต่อสู้กับบาดแผลทางร่างกายเกือบทั้งร่าง

จนกระทั่งติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็ทำให้เธอเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
เมื่อตอนเที่ยงครอบครัวของน้องก็เดินทางมาติดต่อขอรับร่างที่โรงพยาบาลชนบุรี
แต่ว่าเนื่องจากเอกสารบางอย่างไม่พร้อม
ก็เลยต้องเตรียมติดต่อขอรับร่างอีกครั้ง
ตอน สิบโมงเช้าของวันพรุ่งนี้เพื่อเคลื่อนย้ายไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ